มิเตอร์น้ำปลาปลาแหมโจรก็มาลักตัดมาลักขโมยกัน
ตอนนี้นะฮะแถวชนบุรีชาวบ้านเดือดร้อนหนักเลย
เพราะว่ามีโจรที่มาลักตัดมิเตอร์น้ำปลาปลาอัลวาดเต็มพื้นที่เลยนะครับ
คืนเดียวก่อเหตุตัดมิเตอร์ไปสองแห่งรวด
แล้วทีนี้พอตัดไปมันไม่รับผิดชอบกับน้ำปลาปลาที่มันไหลเจิ่งนอง

มิเตอร์ไปปล่อยท่อไว้แบบนั้นแหละ
บ้านนี้จะเสียค่าน้ำเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณ

ผมเป็นแค่ขโมยผมเอาแค่มิเตอร์พอใจแล้ว

เออนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่๒
ที่ตำบลสรุศักดิ์ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
โดยนายเอกสิทธิ์อ่ำชะอ้อนนะฮะ
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชมบุรี

ผู้เสียหายที่ถูกขโมยมิเตอร์น้ำปลาปลาสองราย
ก็คือคุณป้าสุกัญญาอิ่มเอิมอายุหกสิบเก้าปี
แล้วก็คุณลุงสุชินคงพิมพ์อายุหกสิบหกปี
คุณป้ากับคุณลุงพาไปดูสภาพหน้าบ้าน
บอกว่าโอ้โหมันตัดไปแล้ว
มันปล่อยน้ำปลาปลาของป้ากับลุงเนี่ย
ไหลโจ๊กออกมาแบบนี้เลย
ป้าก็ไม่รู้จะมาปิดน้ำปลาปลามากั้นไว้ได้ยังไง
ก็ปล่อยให้มันไหลนองเต็มถนนอย่างนี้แหละครับ

บอกว่าได้ยินเสียงนะคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์

ตอนนั้นไม่เห็นตัวคนร้ายหรอกเพราะมันมืดมากนะฮะ
แล้วก็น่าจะก่อเหตุอย่างรวดเร็ว
แล้วก็พักหนึ่งได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์
ถูกขี่ออกไปมารู้ตัวอีกที

พอเช้ามืดแล้วออกมาด้อมมองได้ยินเสียงน้ำด้วย

พอมาดูโอ้โหนอกจากน้ำไหลเจิ่งนองแล้ว
มิเตอร์น้ำที่หน้าบ้านหายไปแล้วด้วยนะครับ

บอกว่า

บ้านนี้มีน้ำแต่มิเตอร์เนี่ยโดนไปทั้งยวงเลยเนี่ยหมดเลยอะ หมดเลย บอกโอ้ตายแล้ว มันเป็นแก๊งมั้งเนี่ย
คุณป้าบอกโอ้หมดเลยตายแล้วเสร็จกันเลยนะฮะ

คุณลุงสุชินเจ้าของบ้านอีกหลังบอกว่าโอ้โห
ไม่คิดนะว่าบ้านผมจะโดนเหมือนกันเลย

คืนเดียวก่อเหตุขโมยมิเตอร์น้ำไปสองแห่งรวดนะฮะ

ปล่อยน้ำไหลนองเต็มถนนแบบนี้
นับภาษาอะไรกับของอย่างอื่นจะไม่ขโมย

ผู้เสียหายทั้งสองคนนะฮะก็คือคุณป้ากับคุณลุงนะครับ
ไปแจ้งความกับตำรวจสพศรีราชา
อนเลยขอให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มตัวคนร้ายมา

เพราะเดือดร้อนอย่างหนักและเกรงว่าคนร้าย
จะไปก่อเหตุกับบ้านอีกบ้านอื่นอีกนะครับ
ทีนี้ก็ต้องให้การประปามาช่วยหน่อย
มิเตอร์ใหม่ให้หน่อยไม่งั้นน้ำมันเจิ่งนองแบบนี้นะครับ
ค่ะ